อ่า นะฮะ เคยทานไหม อร่อย

กิโลกรัมราคาถูกที่สุด
อันนี้คือบวบนะฮะ
บวบเหลี่ยมเนี่ยนะจะมีเหลี่ยมใช่ไหม
แล้วราคาในท้องตลาดเนี่ยถูกที่สุด
บอกได้เลยหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

ทีกับเมียแล้วไม่พูดอย่างนี้เลยนะคะ
นี่เป็นผักรูปทรงยาวค่ะนะคะ

ทีนี้สับสนระหว่างบวบกับมะเขือยาว

เขือยาวนะ โอเค ค่ะ
งั้นเป๊กจะเฉลยที่แตงกวาญี่ปุ่นที่คุณตะวันไม่ได้เลือกค่ะ
แตงกวาญี่ปุ่นน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

และราคาแตงกวาญี่ปุ่นอยู่ที่ ห้าสิบ ก็ ไม่แพงนะ ก็ไม่เท่าไหร่ อะ

ถูกกว่า ถูกกว่า สี่สิบ ถูกกว่า เราตัด ใช่ทีนี้มันลุ้นนี่แหละ
สินกันที่บวบเหลี่ยมค่ะนะคะ และบวบต้องแพงกว่า
มะเขือยาว ราคาของบวบหนึ่งกิโลกรัมตรง
๓๐ให้ลืม

คุณตะวันคะ บวบเหลี่ยมที่คุณไม่ได้เลือก

แพงกว่า แพงกว่าแพงกว่า แพงกว่า แพง
แม้คิดว่าจะเสร็จซะแล้วนะ

เป็นผักรูปทรงยาวที่ราคาถูกที่สุด

โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย

คุณเป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านความงาม
ที่มีความรู้รอบตัวได้ดีมาก

ตอนนี้คุณตะวันที่รักสะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้า
พัน บาท เงิน สามหมื่นห้าพัน บาทรอคุณตะวันอยู่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ไม่ละลายในมือแต่ละลายในปาก

็อกโกแลตคริสปี้ขนาด๓๔กรัม
อันที่สองช็อกโกแลตพีนัทสี่สิบกรัม
อันที่สามช็อกโกแลตแอลมอนขนาดสามสิบกรัม
นี่คือคำถามข้อที่หกของคุณตะวันค่ะ

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ

อันนี้มันไม่มี
อันนี้เป็นแบบคริสปี้

ใหญ่ครับ นะกินได้ครับ
ทานได้ ค่ะ ผมชอบ เวลาเขาจะกินเขาจะเคี้ยวอะไรผมชอบ
ทำไมอะ อะไรที่ใส่ปากเขาเนี่ยผมผมรู้สึก

คุณจะเลือกอะไรเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เลือกเป็นช็อกโกแลตคริสปี้นะคะขนาดสามสิบสี่กรัมเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
เป็นเฉลยที่อันที่สามที่คุณไม่ได้เลือก

ซีดเลยมีซีด เท่าไหร่

ข้างในเป็นถั่วขนาดสี่สิบกรัมราคาอยู่ที่
แพงนะขอให้แพงขอให้แพง
สิบห้า บาท ลดลงมา ที่รัก

นี่คือช็อกโกแลต crispy นะคะข้างในไม่มีถั่วนะคะ
ขนาดสามสิบสี่กรัมนะคะราคาต้องถูกกว่ายี่สิบห้าบาท
เป็นแบบข้าวพอง ใช่เป็นแบบกลวง
ข้างในกลวงเหมือนสมองของเป๊กเลย
และราคา สินค้าชิ้นนี้ที่คุณตะวันเลือก
ต้องถูกกว่ายี่สิบห้าบาท ราคาอยู่ที่ ใช่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า เป็นใจคุณตะวันทีละตัวค่ะ

ข้างหลังนี่มีห้ามีห้านั้นสอง
ถ้าจะให้ดีจะต้อง ยี่สิบสอง บาทขึ้นไป
สามสิบสองบาทเสร็จค่ะ คุณตะวันคะ
และราคาอยู่ที่ ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่านี่ถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า โอ้เฮ้ย ทำไมอะ โอ้อันนี้ต้องถูกที่สุดนะคะต้อง ถูกที่สุด นะคะ สามสิบสอง ถูกว่า อ่า เป็น original ไม่อ๋อ
รู้เหตุผลเขาแต่เขาไม่ใช่
สินค้าที่ราคาถูกที่สุดสินค้า

สัปดาห์หน้ายังมีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรอมาท้าดวลราคากันต่อแต่ตอนนี้ที่ไม่ต้องรอแล้วก็คือคำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ
รู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านผัดไทยประทุมทิพย์สามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ขนมผักกาดรวมมิตร สอง ผัดไทยรวมมิตร สาม ผัดไทยวุ้นเส้นทะเล
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้า เฟซบุ๊ก แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคาและกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้องก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม

พี่ดูดิยุงเยอะโทรศัพท์ผมสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ยุงลาย เฮ้ยทำไมสั่นได้ไง
ยุงลาย โอ้ยยุงลาย ยุงลายอีกแล้ว